ไปต่อที่แม่ห้องศรนะฮะมีผู้หญิงคนนึงนะทำทีเป็นคนไข้เข้าไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
พอเข้าไปปุ๊บก็ไม่เห็นมีคนปลอดคนไปขโมยของคนไข้คนอื่นครับ
เอากระเป๋าเข้าไปเอานั่นเอานี่เข้าไปเนี่ยทำทีเป็นนั่งเหมือนไปรอคุณหมอแบบนี้ฮะ
นะครับกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลศรีสังวานอำเภอเมืองแม่ห้องศรก็เนี่ยเห็นภาพผู้หญิงคนนี้วัยกลางคน
เดินเข้าไปอยู่ที่หน้าห้องพยาบาลห้องฉุกเฉินมองซ้ายมองขวาเอาไม่มีคนใช่ไหม
มันมีของใครวางอยู่นะฮะก็เลยเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สิน
ก็มีเสื้อผ้ามีกระเป๋าสะพายของคนไข้คนอื่นนะครับเขาวางเอาไว้ขณะที่เขาไปรักษาเรื่องของดวงตา
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็หยิบของเขาแล้วเดินไปเลยครับ หน้าตาเฉยแบบนี้หน้าตาเฉยอะ
แต่งตัวก็ดูดีนะนะฮะจากหลักฐานเนี่ยตำรวจใช้เวลาไม่นานจับกลุ่มตัวได้
คนจับถูกจับเนี่ยคือนางอุอายุสามสิบแปดปีนี่คนนี้จับได้พร้อมของกลางเป็นสร้อย
เป็นสร้อยคอเป็นสร้อยเงินสองเส้นแหวนทองเหลืองหนึ่งวงมีดหนึ่งเล่
แล้วก็กระเป๋าสะพายหนึ่งใบนะเชิญมาสอบสวนนางอู๋เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีชื่อจริง
สกุลจริงอะไรชื่ออู้เฉยเนี่ยนะฮะก็หน้าถอดสีเลยนะครับ
สารภาพว่าเขาก่อเหตุจริงตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเรื่องของการลักทรัพย์ไป
แล้วก็นำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองแม่ห้องศร